การหนึ่งนี่ก็เรื่องของรายเดอร์นะครับรายเดอร์แม่ลูกอ่อนที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
ท่านอาจจะได้เคยได้ยินข่าว นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแหมมันเหมือนกับว่าเรื่องราวเนี่ย ค่ะ
พลิกผลันอยู่พอสมควรมีรายเดอร์ผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ว่ามีข่าวว่ามาทำงานรับส่งอาหารด้วยใช่ไหมส่งอาหารส่งของ
เลี้ยงลูกอ่อนอายุสี่เดือน โอ้โห คนก็เห็นใจ ส่งเงินไปช่วยบอก
เอาเงินเนี้ยไปจ้างเนอร์เซอรี่ดูลูกนะ อย่าว่าแต่คนอื่นเห็นใจเลย
รายเดอร์ด้วยกันเองก็เห็นใจบอกเดี๋ยวช่วยกันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
มีเงินบริจาคเข้ามาด้วยนะฮะใช่สุดท้ายเอ้าเงินที่บริจาค
หรือว่ารายเดอร์ด้วยกันเนี่ยช่วยกันเองให้เขาไปจ้างเนอร์เซอรี่เลี้ยงลูกอะ
ทำไมลูกยังมาอยู่ทุกวันใช่ทำไมไม่เอาลูกไปให้เนอร์เซอรี่เลี้ยงสักทีหนึ่ง
เหมือนเอาเงินที่คนบริจาคไปให้ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
แล้วพอบอกไปเตือนเนี่ยพอไปเตือนเนี่ยเออยังมีทีท่าแบบ
ไม่สนใจอย่ามายุ่งอะไรอย่างนี้ด้วยเอาไปดูหน่อยนะฮะ
พอเถอะพี่ผมสงสารเด็กว่ะ กลับเลยพี่
พี่ผมสงสารน้องว่ะพี่

ก็เขาบอกว่าลูกเขาเขาเลี้ยงเองได้จะไม่ยุ่งอะไรกับลูกเขา
เขาเป็นคนพูดเองว่าอย่าไปยุ่งกับลูกเขาลูกเขาเขาเลี้ยงเองได้
กลับเถอะพี่พวกผมไม่อยากเห็นพี่แล้วพี่กลับเถอะ
สงสารเด็กไม่ได้หรอก

ก็เห็นใจว่าแหมเป็นผู้หญิงนะ
ตัวคนเดียวเลี้ยงลูกอายุสี่เดือน
ออกมาทำมาหากินก็เลยแบบเอ้ามาอยู่ที่เดียวกันก็ได้เนี่ย
แล้วเขาก็ช่วยกันนะเปิดบัญชีรับบริจาคเงิน
มีคนรู้เรื่องราวโอนเงินมาให้สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นบาท
เพื่ออะไรเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้นะมีคนดูแลมีคนช่วยดูลูก
แต่ปรากฏว่าเอ๊ะเงินก็ได้แล้วอะไรก็ได้แล้ว
ทำไมยังเอาลูกมาทุกวันค่ะมีเป้าประสงค์อื่นอะไรยังไงหรือเปล่า
จะเอาเด็กมาลำบากทำไมเนี่ยพอไปเตือนไม่สนใจแล้วขี่รถหนี
ก็พูดเขาว่าเรายุ่งกับชีวิตเขา
ว่าเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครนะแล้วมายุ่งกับชีวิตเขาทำไมอะไรอย่างนี้
ก็ยุติการช่วยเหลือครับก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าพี่

ตอนนี้ในส่วนเงินที่เขาบริจาคให้เรามาเนี่ยตอนนี้เราเก็บไว้ใช่ไหม
คือเก็บไว้ไหมเก็บไว้ครับเพราะว่าแม่เด็กวันนั้นแม่เด็กเอามาโยนมาโยนคืนให้ครับ
บอกว่าเอาไปเลยเอาคืนไปให้หมดเลยครับเอาไปคืนเขาให้หมดเลย
ก็เอาวิ่งเอาไปคืนเขาแล้วนะพี่สามสี่รอบนะครับหลายรอบเหมือนกันนะพี่ถ่ายวีดีโอไว้ด้วย
ตอนนี้คืนเขาเขาก็ไม่ยอมเขาก็โยนเงินกลับมาอย่างนี้นะ
เลยมีคนถือไว้ให้เขาครับเก็บไว้ให้เขา
แต่คุณอาร์ตบอกว่าไอ้เงินส่วนหนึ่งที่เอามาคืนเนี่ย
แต่ว่ามีเงินในบัญชีที่เขาบริจาคให้มาเนี่ยมันก็ลดลงแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วอยู่เหมือนกัน
นี่จังหวะเนี้ย ที่เอาเงินมาคืนอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่เป็นไรพี่เอาไปเถอะ
ผมช่วยกันด้วยความจริงใจเพียงแต่ว่าอยากให้พี่เนี่ยเอาลูกไปฝากเลี้ยงสักที
แต่สุดท้ายเขาก็ครั้งสุดท้ายเหมือนกับว่าไม่เอาก็ได้

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับหญิงสาวคนหนึ่ง
เคยช่วยรายเดอร์แม่ลูกอ่อนคนนี้เลี้ยงลูกนะฮะ
เธอบอกว่าสาเหตุที่รายเดอร์หญิงคนนี้นำลูกออกไปตระเวนส่งของด้วย
แล้วบอกว่าไม่มีคนเลี้ยงคนเลี้ยงไม่อยู่เธอยืนยันว่าไม่จริง
เพราะความจริงเธอนี่แหละคือคนที่เขาเอาลูกมาฝากเลี้ยง
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยรับเลี้ยงเพราะสงสาร
แต่ไปไปมามาเนี่ยแม่ของเด็กมาชวนเธอให้เล่นพนันออนไลน์นะ
ซึ่งเธอปฏิเสธไป แล้วก็ยังเตือนว่าอย่าไปเล่นเลย ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าโอ๊ยเล่นไม่เยอะหรอก
เอาแค่ให้ได้ค่านมลูกสักวันละสามสี่ร้อยก็พอแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เงินในบัญชีที่เขาบริจาคมาให้ลูกเนี่ย
แล้วมันรถมันหายไปด้วยเนี่ยจนรายเดอร์คนอื่นเขาติดใจสงสัยเนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปเล่นพนันด้วยหรือเปล่า
พี่สาวหนูถามจริงตอบมาเลย
ตอบมาเลยว่าสรุปว่ากลับไปเล่นการพนันอีกไหม
เขาก็เลยบอกว่าก็เล่นแต่ว่าหนูไม่ได้เล่นบ่อยเหมือนเมื่อก่อนนานครั้ง
แต่มันไม่ได้เกี่ยวกันนะหนูเล่นหนูได้ค่าขนมให้ลูก
พี่สาวหนูก็เลยแบบทำไมถึงกลับไปทำอย่างนั้นล่ะ
ในเมื่อก็บอกแล้วว่าเล่นมันไม่มีใครรวยหรอกมันมีแต่จนลงจนลง
พี่สาวหนูก็ว่าอย่างนี้เนอะเขาก็แบบเริ่มร้องไห้เริ่ม
คำถามก็คือว่าเอาแล้วอย่างนี้จะเอายังไงต่อ
คือที่เป็นห่วงคือเป็นห่วงเด็กนะฮะอายุแค่สี่เดือนนะครับ
บรรดากลุ่มรายเดอร์ที่เคยช่วยเหลือรายเดอร์แม่ลูกอ่อนคนนี้

ตอนนี้ทางพัฒนาสังคมจังหวัดนนทบุรี
เนี่ยนะเพราะว่าเธออยู่แถวนนทบุรีมาตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อรายเดอร์แม่ลูกอ่อนคนนี้ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าแนวทางการช่วยเหลือก็คือ
ถ้าดูลักษณะแบบนี้เนี่ยขั้นตอนแรกทำได้ก็คือตักเตือน
เพราะว่ายังไงก็เป็นสิทธิ์ของแม่เขาในการเลี้ยงลูก
แต่ถ้าพบว่ามีการเอาเด็กนะไปเลี้ยงไปดู
หรือว่าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรไม่ถูกต้องเนี่ย
ก็อาจจะต้องขอเอาลูกเนี่ยมาดูแลในส่วนของเจ้าหน้าที่ไว้ก่อน
เพื่อจะสอบสวนแล้วก็ดูต่อว่าแม่เขาสามารถเลี้ยงดูลูกได้หรือไม่อย่างไร

เพราะว่าหนึ่งคือการที่นำลูกยังเล็กขนาดนี้
ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปด้วยในการทำงานเนี่ยมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อันตรายมาก

แล้วไม่ใช่ว่าไม่มีคนเลี้ยงนะ มีนะ ค่ะ
แล้วคนเขาก็บริจาคเงินช่วยเหลือเงินเพื่อให้เอาไปฝากเลี้ยงแต่เธอก็ไม่ฝาก นะคะ